จะสนุกจะได้บุญอยู่แล้วเชียวเจ้าภาพงานบวช
อุตส่าห์อุตส่าห์จ้างรถแห่มีนักดนตรี
อยากจะให้งานมันมีสีสันคลึกคลื้นคลึกคลื้นนะฮะ
เกินไปเยอะเลยเกินคลึกคลื้นไปเยอะ
เพราะว่าวัยรุ่นในหมู่บ้านเมาแล้วขนอง
หาเรื่องใครรู้ไหมเอ้ยนักดนตรีรถแห่
หาเรื่องนักดนตรีก็ต่อยกันนัวสิครับคุณผู้ชมฮะ
งานบุญก็เลยเป็น งานกร่อยครับ

คลิปนี้เนี่ยนักร้องจากวงดนตรีรถแห่
ถ่ายเอาไว้เมื่อสิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
บอกว่ามีเจ้าภาพจ้างวงดนตรีไปเล่นงานบวช
แต่วัยรุ่นในหมู่บ้านเมาเมาแล้วมาหาเรื่องต่อยหัวหน้าวงด้วยนะ
ช่างเลือกต่อยต่อยหัวหน้าวงนะ
พอนักดนตรีเห็นก็เข้าไปช่วยคราวนี้นะครับ
วัยรุ่นนะฮะปลาขวดแก้วใส่
ผลก็คือนักดนตรีโดนเศษขวดนะครับ
กระจกแตกกระจกในขวดแก้วแตก
บาทไปตามตามกันนะครับ
เรื่องมันเลยชุลมุนวุ่นวายเจ้าภาพก็เลยหยุด
หยุดก็ไม่หยุดหยุดก็ไม่ฟัง
โอ้โหเขาบอกสงสารเจ้าภาพนะร้องไห้เลยครับเจ้าภาพ
ทีมข่าวตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้าน
ประดาจบกหมู่สองนะครับตะบนเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
นายหยวกคะเชนเชื้ออายุหกสิบเอ็ดปี
เจ้าภาพงานบวชแล้วเป็นพ่อของนาคด้วยเล่าบอกว่า
ก่อนจะเริ่มงานก็ไปหาอาหารมาให้ดนตรีกินใช่ไหม
แล้วก็มีแขกเรือมาร่วมงานบางคนก็เมาแหละ
เดินไปสะดุดโต๊ะนักดนตรีเขามีปากเสียงกันนะครับ

เห็นท่าไม่ดีก็เลยอะยกเลิกไม่ให้รถแห่เล่นแล้ว

แต่จ่ายค่าจ้างให้ไปหมื่นสี่ตามที่ตกลงกันไว้
เรื่องที่เกิดขึ้นอยากจะเตือนทั้งสองฝ่ายให้ใจเย็น
งานบุญนี่งานบุญนะฮะ
แต่ก็ไม่ติดใจอะไรครับทุกอย่างผ่านไปแล้วฮะ ค่ะ ครับเข้าใจผิดครับ แบบ เออมันก็คนในหมู่บ้าน แล้วอีกนักดนตรีเขาก็มาจากต่างถิ่นเนาะเราก็ไปจ้างเขามา
เขาเล่นสนุกสนานกันเพื่อให้ เจ้าภาพครับเจ้าภาพก็อยากให้ งานสนุก
ช่วงที่เกิดเหตุเจ้าภาพก็ไม่รู้เรื่องเนาะไปจะยุ่งงานอย่างอื่นเนาะขอร้องขอความกรุณาพวกวัยรุ่นนะเออให้มีความใจ ใจเย็นยับยั้ง จะคิดจะทำอะไรก็ให้เห็นใจเจ้าภาพเขามั่ง
หรือว่า ส่วนรวมหลายๆอย่างนะ
คุณพ่อท่านเสียทั้งขึ้นทั้งร่องเสียตังค์
งานที่ว่าจะมีสีสันทำให้ดีก็เสียบรรยากาศ